อีกหนึ่งอุทาหรณ์ค่ะสำหรับใครที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์
นะแล้วก็ไปจอดเอาไว้คุณก็ต้องเช็คให้ดีเหมือนกันนะคะว่า
คุณเนี่ยล็อกรถเรื่องหรืออะไรยังไงเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งที่นครศรีธรรมราชจอดรถแล้วก็ลงไปซื้อของ
จู่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ไป แล้ว ค่ะ คุณ ชิสาก็ไม่ เห็นมีอะไรก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแค่นั้น เอง อะ
คนที่ขับไปไม่ใช่เจ้าของมอเตอร์ไซค์ไงแต่เป็นเป็นขโมยนี่แหละค่ะ
เดินมาคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วไปเลยเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของรถ
ใช่ไหม เออแต่เจ้าของตัวจริงเนี่ยค่ะออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะ
หายวับไปกับตา เนี่ยค่ะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ว่าเอารถฉันไปทำไม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะเหตุการณ์อยู่ที่ข้างตลาดเทศบาลนครศรีธรรมราช
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกตลาดสดคูขวาง ครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเจ้าของคลิปนะคะเป็นผู้เสียหายนี่แหละ
เขาบอกว่าเลิกงานมานะแล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะซื้อน้ำแข็งกลับบ้านหน่อย
ก็จอดรถไว้หน้าร้านนี่แหละแล้วด้วยความที่รถเก่าอะมันสตาร์ทยาก
เขาก็เลยไม่ได้ดับเครื่อง

จอดเอาไว้ไม่ถึงสิบวินาที

ตอนที่เขากำลังเดินไปจ่ายเงินค่ะจู่ผู้ชายที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คล่อมมอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ
คือเขากำลังจะไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
ยังเดินไปไม่ถึงเคาน์เตอร์เลย

แล้วมอเตอร์ไซคันนี้บอกหน่อยนะกันเผื่อใครเห็นนะคะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้า
ทะเบียนกไก่นหนูมมสองเจ็ดสามสตูนกรอบสีเทานะคะ
ล่าสุดนะเขาบอกว่าไปแจ้งความตำรวจเอาไว้แล้ว
แต่ว่าผ่านมาถึงตอนนี้ก็คือเกือบอาทิตย์แล้ว
ยังไม่มีความคืบหน้า กราบวิงวอนเจ้าหน้าที่ที่สภ.คือน่าเห็นใจนะนครศรีธรรมราช
นะคะ หรือว่าหน่วยงานที่อยู่ใกล้เคียงอะค่ะช่วยติดตามตรวจสอบให้หน่อยกล้องวงจรปิดน่าจะพอตามจับได้
เพราะไม่ใช่อะไรเขากลัวว่าเดี๋ยวผู้ก่อเหตุชะล่าใจได้ใจ
เพราะว่าเราเล่าข่าวบ่อยเกี่ยวกับมอไซค์หาย
พวกที่ชอบขโมยที่เป็นแก๊งลักขโมยมอไซค์

มันยิ่งคิดว่าอ๋อตามมันจับมันไม่ได้หรอก

เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสของคุณตำรวจแล้วนะ

เพื่อให้คนพวกนี้มันรู้สึกกลัวบ้าง